ค่ะมีหนุ่มเมายาบ้าแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ใช้มีดจี้ตัวประกันแล้วก็จี้อยู่นานหกชั่วโมงเลย
จนสุดท้ายตำรวจต้องตัดสินใจเข้าบุกชาร์จ
แล้วก็จับกลุ่มตัวนะคะเราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่ไงเป็นภาพวินาทีที่ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพัทธลุงเขา
ตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัวแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันก็คือนางวาสนาคงอิน
อายุสี่สิบห้าปีเพราะว่านางวาสนาเนี่ยถูกนายสุรพลสุวรรณวงศ์หรือ
แกนอายุ ยี่สิบสาม ปี เมายาบ้าคลั่งแล้วก็ใช้มีดปลายแหลมจี้จับเป็น
ตัวประกันนะคะคือทางเจ้าหน้าที่เขาตัดสินใจแล้วล่ะว่ากลัวว่า
ตัวประกันจะถูกทำร้ายเพราะว่าถูกจี้อยู่แบบนี้
นานเกือบหกชั่วโมงนะคุณผู้ชม
หลังที่มีการชาร์จตัวเนี่ยนะคะก็มีข้อมูลมาว่า
นายสุรพลเนี่ยเขาเมายาบ้า
แล้วก็เขาใช้มีดอลวาดทำร้ายร่างกาย
คล่องอินสุวรรณอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นลุง
และพระบุญชูมาสทองอายุยี่สิบเอ็ดปี
พระลูกวัดวัดชุมประดิษฐ์จนได้รับบาดเจ็บ
คือเจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
เขาส่งผ้าขนหนูให้นางวาสนาซึ่งเป็นตัวประกันนะคะ
หลังจากนั้นก็ออกอุบายว่าให้ตัวประกัน
ใช้ผ้าขนหนูคลุมมีดที่นายสุรพลถือไว้
จังหวะนั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็ชาร์จเข้าช่วยตัวประกัน
จนสำเร็จแล้วก็นำตัวนายสุรพลไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนนางวาสนาเจ้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
จากว่าสภาพก็อ่อนเพลียมากล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ